อิทธิพลของพายุโพดุลที่พัดกระหน่ำประเทศไทย

ส่งผลกระทบกับภาคเหนือตอนล่าง
รวมทางภาคอีสานของไทยค่อนข้างจะหนักมากทีเดียว
ในพื้นที่รุ่มต่ำนั้นถูกน้ำท่วมสูงมาก

สายก็ถูกน้ำซัดขาดไปรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
โดยเฉพาะขอนแก่นตอนนี้น้ำยังคงท่วมสูงครับต้องเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่
อิทธิพลของพายุโพดุลที่พัดถล่มขอนแก่นตั้งแต่เมื่อวานทำให้น้ำท่วมสูงในพื้นที่
อย่างที่ผู้ชมเห็นภาพมุมสูงตอนนี้ชาวบ้านต้องอยู่บนกำแพงแล้วอะครับนะฮะ
ในบ้านอยู่ไม่ได้แล้วนะครับจนถึงตอนนี้น้ำท่วมสูงมาก
ที่อำเภอบ้านไผ่เนี่ยมิดหลังคาบ้านชาวบ้านต้องย้ายไปอยู่บนที่สูง
รอความช่วยเหลือแบบนี้เพื่อความปลอดภัยถ้ามีชั้นสองของบ้านยังพออยู่ได้
แต่ถ้าเกิดบ้านไหนมีชั้นเดียวอยู่ไม่ได้แล้วนะครับบางรายเนี่ยรอเรือช่วยไม่ไหว
ต้องหาวิธีออกมาเองครับเนี่ยฮะดูสิครับ คือคุณยายท่านเนี้ยคือคือรอแล้ว
แต่รอเรือไม่ไหวจริงสุดท้ายใช้เหมือนเป็นฟูกที่นอนที่คุณยายนอนนะคะ
ครับลากกันออกมาเนี่ยต้องจับสายเคเบิ้ลลากกันมาแล้วให้เจ้าหน้าที่คอยช่วย
พอถึงคนก็เฮกันน่ะนะ คุณดูบ้านสิคือน้ำมันท่วมมิดหลังคาบ้านคุณยายแกแล้วอะค่ะ
อันนี้คุณยายทองครับคุณยายทองแสงพดุงอายุแปดสิบแปดปี
อยู่ที่ชุมชนสะพานขาวบ้านของคุณยายเนี่ยถูกน้ำท่วมมิดหลังคา
เจ้าหน้าที่เทศบาลบ้านไผ่พร้อมกับกู้ชีพก็ต้องสวมเสื้อชูชีพกับคุณยาย
แล้วให้คุณยายนอนบนที่นอนแล้วก็ลากลอยตามน้ำมาแบบนี้ครับ
พอถึงฝั่งก็อุ้มขึ้นรถหกล้อไปอยู่ที่ร้านขายของในตัวเมือง
บ้านไผ่เป็นการชั่วคราวคุณชะนี้ชูสองนิ้วว่าโอเคคุณยายปลอดภัยสบายดี
ก็ยังคงยิ้มได้นะเป็นภาพที่รอยยิ้มท่ามกลางความเดือดร้อนที่มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่บ่ายจนถึงช่วงใกล้ค่ำที่ผ่านมากู้ภัยต้องอบพยพประชาชนผู้ประสบภัยออกจากพื้นที่
ตอนนี้เกือบหมดแล้วนะครับนะฮะก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับ
ไปดูถนนมิตรภาพทั้งสองฝั่งในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่กันหน่อยนะคะ ประมาณสักเกือบเกือบหกโมงเย็น
คุณผู้ชม นี่ไม่ใช่แม่น้ำนะคะถนนค่ะน้ำมันท่วมสูงหนึ่งเมตรอะค่ะ
แล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวแรงมากด้วยเจ้าหน้าที่สั่งห้ามรถทุกชนิดสัญจรโดยเด็ดขาด
มีแค่รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่วิ่งผ่านได้เท่านั้นเองค่ะ ส่วนถนนสายรองที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอและหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่
ก็ถูกกระแสน้ำกัดซ้อขาดไปสองจุดตั้งแต่กลางคืนเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงขอนแก่นสามบ้านไผ่เนี่ยนำเครื่องจักรลงซ่อมซ่อมคอสะพาน
จนสามารถสัญจรได้จุดหนึ่งแล้วเหลืออีกหนึ่งจุดที่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปซ่อมแซมค่ะ
ชาวบ้านเบื้องต้นเขาก็นำเอากรวยเอากริ่งไม้มากั้นเอาไว้เป็นสัญลักษณ์
กันอันตรายระหว่างรอเจ้าหน้าที่กันนะคะสำหรับจังหวัดขอนแก่น
พื้นที่น้ำท่วมปีนี้ถือว่าขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะเพราะกลายเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบสี่สิบปีแล้ว
ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่ท่วมท่วมเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มากค่ะ
ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาระดับน้ำในอำเภอบ้านไผ่ยังสูงอยู่เลยนะคะ
ส่วนในเขตตัวเมืองขอนแก่นเริ่มเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วค่ะ
ไปดูที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันบ้างครับ
นังกั้นน้ำระหว่างบ้านท่าเยี่ยมกับบ้านท่าโพ
ซึ่งก่อนหน้านี้แตกไปแล้วสองจุดก็ส่งผลให้กระแสน้ำทันลักเข้าหมู่บ้านที่อยู่ท้ายน้ำครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแตกเพิ่มอีกสามจุด
ก็ทำให้น้ำนั้นยิ่งถลายลักเข้าไปอย่างรวดเร็วมากขึ้น
เข้าไปท่วมบ้านเรือนแล้วก็นาข้าวในพื้นที่ตำบลวังหลวง
แล้วก็ตะบนใกล้เคียงสูงสัก สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่งคาดว่าจะสูงขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องเพราะว่าผนังนั้นแตกหลายจุดมากนะครับ
ขณะที่ผู้ว่ามร้อยเอ็ดพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังอยู่ในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เพื่อเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนครับ
ปิดท้ายไปดูความเดือดร้อนที่จังหวัดพิษณุโลกกันหน่อยนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นที่ผ่านมากู้ภัยยังคงเร่งอพยพคนแก่และก็ชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างในบ้านที่อำเภอเนินมะปรางออกจากพื้นที่หลังน้ำป่าเนี่ยหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนอย่างฉับพลันโดยเฉพาะที่บริเวณบ้านชมพูเหนือตำบลชมพูนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเดินลุยฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเข้าไปช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้ประสบ